ความคืบหน้านะคะกรณีที่ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่
ร่วมกันต่อต้านนะคะสำหรับการก่อสร้างบ้านพักข้าราชการตุลาการเชิงดอยสุเทพ
จนมีการขนานนำว่าป่าแหว่ง

เมื่อวานนี้กลุ่มเครือข่ายเขาออกมาทั้งผูกริบบิ้น

หรือไม่ก็แสดงสัญลักษณ์สีเขียวอะไรก็ได้
เสื้อสีเขียวใส่เสื้อกันฝนสีเขียว
หรือว่าผ้าผืนใหญ่สีเขียว

ขอให้มีการรื้อบ้านพักเหล่านี้ออกไปให้หมด

ยืนยันว่าจะต้องลื้อออกไปและปลูกป่าคืนด้วยนะ
สองอย่างนี้นะคะเป็นการยืนยันออกมาในแถลงการนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้มีการรวมตัวกันที่ประตูท่าแพร
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้า
เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพจัดกิจกรรมเมื่อวานนี้ค่ะ
เป็นวันประกาศเจตนารมณ์ประชาชนทวงคืนผืนป่าดอยสุเทพ
จัดกันที่ประตูท่าแพรจังหวัดเชียงใหม่เป็นการแสดงพลัง
แล้วก็เรียกร้องถึงผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ยืนยันในแถลงการก็คือให้รื้อโครงการบ้านพัก
ข้าราชการตุลาการสารอุทธรภาคห้า
ที่เชิงดอยสุเทพตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวานนี้ชื่องานน่าจะเป็นชื่อว่าปกฮีตป้องดอยสืบเจตนา เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ปีบรรพชน
กฮีตก็คือปกป้องเรื่องของประเพณีดั้งเดิม
ป้องดอยอนุรักษ์ป่าไว้
เพื่อสืบเจตนา เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ปีของบรรพชนของชาวล้านนานะครับ
ก็คนไปร่วมงานกันเยอะเลยดูคุณดูสิ
ในแถลงการรายละเอียดก็คือบอกว่าดอยสุเทพเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์
เป็นชัยมงคลสำคัญของเมืองเชียงใหม่ล้านนาต่อเนื่องมา เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ปีแล้ว
ใช่แล้วเมื่อวานก็เคลื่อนขบวนนะจากขวงประตูท่าแพร

เลยนะครับแล้วก็ผู้ชุมนุมเนี่ยเห็นไหมถือผ้าสีเขียวเนี่ย
เพื่อแสดงเจตจำนงในการอนุรักษ์ธรรมชาติ
อนุรักษ์ป่าดอยสุเทพไว้นะครับ
ส่วนช่วงท้ายของการแถลงการ
ก็คือบอกว่าเครือข่ายประชาชนขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
ประกาศยืนยันเจตนาแน่วแน่ที่จะดูแลรักษาป้องกัน

โดยไม่ถอยเอาป่าคืนมาเอาป่าแหว่งคืนไป
เรื่องนี้บอกว่าถ้าสมมุติภายในหนึ่งสัปดาห์นี้
ก็คือนับจากเมื่อวานนี้นะคะบวกไปอีกเจ็ดวัน

จากทางรัฐบาลหรือว่าทางคอสช.

พฤษภาคมนะคะที่เดิมเลย
ก็คือที่ประตูท่าแผ่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แต่ว่าการเมื่อวานความเคลื่อนไหว
ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวโดยสงบนะครับ
ก็เป็นการแค่แสดงเจตจำนงนะครับ
ด้านนายสุริยันหงวิลัยเป็นโคศกศาลยุติธรรม

บอกสำนักงานสารยุติธรรมยังยืนยัน
มติของคณะกรรมการบริหารสารยุติธรรม
ที่มีมติให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาในการดำเนินการ
หากได้ผลอย่างไรก็ตามทางด้านของศาลเอง
พร้อมจะทำตามและไม่ขัดข้อง
ส่วนที่ผ่านมาแม้จะมีคนบางกลุ่มออกมายั่วยุ

แต่ว่าสารยืนยันว่าไม่มีนโยบาย

แต่ขอให้อยู่ในกรอบของกฎหมายและให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
แล้วก็บอกว่าบ้านพักตุลาการ
ขอให้เป็นอำนาจหน้าที่ของนายยกรัฐมนตรี
และฝ่ายบริหารในการตัดสินใจ

ภาระหนักก็ตกไปอยู่ที่นายกรัฐมนตรีและก็คอสชด้วย
เพราะว่าทางกลุ่มเครือข่ายเขาก็บอกว่า

ภายในเจ็ดวันนี้ขอเรียกร้องให้นายยกรัฐมนตรี

งั้นหกพฤษภาคมก็รวมตัวกันอีก
ก็เหมือนเป็นการขีดเส้นไว้ให้นายกรัฐมนตรีเหมือนกันนะฮะ
จากคำว่ารวมตัวแล้วบอกอาจจะมีการยกระดับด้วยนะ
สำหรับการชุมนุมอาจจะยกระดับขึ้นมาอีก

หลังจากที่มีกระแสเรื่องนี้ออกไป

ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพล
สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
ก็ได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในเรื่องนี้นะคะ

กับโครงการสร้างบ้านพักตุลาการศาลบริเวณดอยสุเทพ

ถามคนไทยไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน
ผลออกมา ผล คำถามนี่แหละคนไทยคิดอย่างไร
พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบห้าคือสูงมากนะคะ

เพราะเป็นการทำลายป่าไม้ทำลายธรรมชาติสิ้นเปลืองงบประมาณ
ส่วนอีกหนึ่งคำถามที่ระบุว่าหากจะมีการลื้อถอนบ้านพัก

พบว่าร้อยละห้าสิบสามเห็นด้วยนะคะ
เพราะว่าจะได้คืนผืนป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม

เพราะว่าจะทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณในการลื้อถอน
และเสียดายงบประมาณที่ใช้ไปแล้ว
เพราะเห็นว่ายังสามารถใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นได้
อันนี้ก็ไปตรงกับคณะกรรมการเหมือนกันนะคะ
ที่บอกว่าอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากบ้านพัก
สารตุลาการอาจจะทำเป็นอย่างอื่น
ทำเป็นประโยชน์ให้ชาวเชียงใหม่เขาซะหรือเปล่า
แต่ว่าผลสำรวจเขาก็ถามออกมานะ
ถามประชาชนถามถึงแนวทางแก้ปัญหา

เมื่อมันสร้างมาแล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว

สามอันดับแรกที่ประชาชนมีความคิดเห็นว่า

ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสามหก บอกว่า
ก็ให้ยุติการก่อสร้างเพียงเท่านี้พอ

และปลูกป่าทดแทนให้กลับเป็นตามเดิม
ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้าสอง บอกว่า

ไม่ต้องลื้อถอนแต่ให้ประชาชนเข้าไปใช้ประโยชน์แทน
และร้อยละยี่สิบสองจุดเก้าหกบอกว่า

และลื้อถอนบางส่วนที่กระทบกับสิ่งแวดล้อม
นี่คือผลสำรวจในภาคประชาชนโดยรวมทั่วไปด้วยนะครับ
ส่วนชาวเชียงใหม่เขาก็คัดค้านเลยแหละนะฮะ

ภายในเจ็ดวันจะมีความเคลื่อนไหวออกมาจากฝั่งคอสชหรือเปล่า